หนุ่มคนนึงที่ไปโผล่ที่งาน แล้วก็ฮือฮาเลยค่ะ ค่ะ
คือฮายิ่งกว่าทุกรางวัลคือฮายิ่งกว่าซุปตาทุกคน
เมื่อวานนี้ปีเตอร์คอปไดเรนดอล

เขากลับมาแต่มาก ประกาศรางวัล ลับบ้านไปแล้ว

เมื่อวานนี้ค่ะก็ได้มีการตอบคำถามสื่อแหละ

คาราคาซังกันมานานเหลือเกินกับเรื่องครอบครัวค่ะ

ก็เดินทางมาร่วมงานประกาศรางวัล

พร้อมถึงกับชี้แจงปัญหาครอบครัวที่ต้องบอกว่ามันเรื้อรังข้ามปี
ก็ยืนยันแหละว่าที่ผ่านมายังคงกลับบ้านไปหาลูกทั้งสองคน
ถึงว่าจะไปไม่บ่อยก็ตามแต่ว่าก็ไปนะ
ส่วนคนที่มองว่าแม่เรื่องเธอมันเป็นปัญหาคาราคาซังซะเหลือเกิน
แล้วก็มีการกระทบกระทั่งออกสื่อกันด้วย
เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนมันมีความละเอียดอ่อน

แล้วก็แบบให้แบบอยากรู้อะไรกันไปมากกว่านี้นะคะเป็นเรื่องของเขาเขาว่ากันอย่างนั้น
ส่วนที่ภรรยาสาวพาลูกชายคนเล็กไปตรวจ ดี เอ็น เอ
เพื่อลบคำคอรหาในเชิงเสียหายเนี่ย
ปีเตอร์ก็ตอบเพียงสั้นบอกว่าก็ไม่รู้จะไปทำไมเหมือนกัน
นี่คือเรื่องที่ควรจะคุยกันเองนั่นแหละ
เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็ ทุกอย่างมันก็มีเหตุผลนั่นแหละครับมันก็มีที่มาที่ไปซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันไม่สมควรที่จะพูดให้กับทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะคุยกันเองกันแหละ อันนี้เดี๋ยวผมขอคุยคุยให้สรุปให้ก่อนแล้วกันครับ
เพราะว่าไม่อยากให้จะไม่อยากไม่อยากพูดอะไรที่จะเข้าใจกันผิดได้

ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็พูดแบบนี้ก็ไปทางนู้น

ตอนนี้ก็โยงกันไปโยงกันมาอยู่หลายอย่าง
สุดท้ายนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
และที่เห็นภาพภรรยาสาวพลอยพลอยพันธ์พาลูก
ลูกทั้งสองไปเยี่ยมคุณพ่อและคุณแม่เลี้ยงของคุณปีเตอร์

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าที่ผ่านมาไม่ได้หลบหน้าไปไหนเลย
แต่ที่หายไปเนี่ยเพราะว่ากำลังทำรายการท่องเที่ยว
ร่วมกับพิธีกรอีกสี่คนเอาอีกแล้วแล้วก็ทำผลงานเพลงร่วมกับ
จักรชวินนั่นเองค่ะซึ่งในอนาคตนะคะเขามีแพลนจะจัดคอนเสิร์ตครบ ยี่สิบ ปี
ที่เขาลดแล่นอยู่ในวงการนี้ด้วยค่ะเออก็ไม่รู้ว่าจะมีคนไปดูเยอะหรือเปล่า
หรือว่าอาจจะมีคนอยากไปดูเพราะอยากจะรู้ความจริงนะคะ
ก็ต้องรอติดตามกันด้วยแล้วกัน